ทั้งใหญ่ข่าวใหญ่ใกล้ตัววันนี้ต้องดูนะผมออกตัวเลยนะค่ะออกตัวกับข่าวแรกเลยนะครับไปดูทั้งใหญ่ทั้งเหม็นไอ้ใหญ่คืออะไรไอ้ใหญ่คือรถบรรทุกนะฮะสิบแปดล้อบรรทุกขยะมาเต็มคันประมาณสามสิบตันคุณผู้ชมสามสิบตันคุณพระพรค่ะลองคิดดูว่าถ้ามันอยู่บนถนนมันทั้งเละและทั้งเหม็นอ่ะใช่คือถ้าบรรท
ผ่านไปเร็วที่สุดนะคะมันแช่อยู่อย่างนี้เลย
เชียงใหม่ครับเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกขยะนะครับเป็นรถสิบแปดล้อเลยนะเสียหลักพลิกคว่ำ
บนถนนสายเชียงใหม่ฮอตนะฮะปากทางเข้าบ้านดอนปิน ตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมือง
รถขยะบรรทุกขยะมากว่าสามสิบตันนะคุณผู้ชมคิดดูสิฮะเนี่ยครับ
ดูจากภาพก็ได้ มันตกลงมากองอยู่เต็มหน้าร้านเขาเลยแล้วเหม็นตลบอบอวนนะครับ
โอ้โหร้านนี้แม่บ้านเลขที่บ้านเลขที่เท่าไหร่เนี่ยเลขที่เท่าไหร่นะ
นอกจากนี้รถบรรทุกขยะนะยังพุ่งชนรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างถนนด้วยแล้วลื่นถลายนะครับ
ไปชนเสาไฟฟ้าคือหน้ารถเนี่ยพังเสียหายยับเยิน
แล้วก็คนขับรถบรรทุกก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนฮะ
หลังเกิดเหตุนะครับเทศบาลเมืองแม่เหียก็มาจัดเก็บขยะออกจากพื้นที่
แล้วก็ตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวนหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับ
ไปกันต่อฮะที่จังหวัดตากครับคุณผู้ชมครับโอ้โหดอยมรณะดอยรวกครับ อืม
ดอยมอน ปั้ง ไปแล้วครับล้มไปแล้วฮะ โอ้โห
นี่เป็นกล้องหน้ารถยนต์ของข้าราชการประจำสำนักงานจังหวัดตากนะครับค่ะ
จับภาพนาทีเกิดอุบัติเหตุระทึกเมื่อรถบรรทุกพ่วงเนี่ย
พลิกคว่ำครับบนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสอง อืม
สายแม่สอดตากช่วงกิโลเมตรที่ห้าสิบแปดถึงห้าสิบเก้า
ขาลงจากดอยมูเซอร์ดอยลวกอะที่เขา เรียกกันดอยมรณะ ค่ะ
ดอยมรณะเนี่ยดอยลวกเนี่ยนะครับ ต่อหน้าต่อตารถยนต์ที่ขับตามหลัง
แต่เคราะห์ดีนะครับคันหลังเนี่ยขับไม่เร็วก็เลยเบรกทันนะฮะ
ทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
เต็มคันเทกระจาดนะครับลงบนพื้นถนนก็ตำรวจเข้ามา
เคลียร์พื้นที่แล้วก็เปิดการจราจรได้ตามปกติแล้วนะครับ
ชนกับรถบรรทุกสิบล้อที่ขนทรายมาเต็มคัน
สี่แยกไฟแดงโรงเรียนสตรีฮะที่ตำบลในเมืองอำเภอเมือง

เนี่ยนะครับ ฟื๊บ นี่ฮะ
โอ้โหพุ่งเข้าไปในร้านเขาหรือเปล่านะ
รถบรรทุกทรายเสียหลักพุ่งชนไฟสัญญาณจราจร
อัดเข้ากำแพงแล้วพลิกคว่ำเทกระจาด

กู้ภัยต้องเอาอุปกรณ์ตัดถ่างมาช่วยเหลือนายสุรจิตศรีสุวะอายุห้าสิบเจ็ด

หัวแตกติดอยู่ในรถด้วย
แล้วก็นางมณีวันเปล่งศรีอายุห้าสิบสองปีนะฮะ
ก็บาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็ลำตัวนะครับ

ตำรวจสพเมืองชายภูมิครับอยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิดครับ
เดี๋ยวจะเชิญคนขับมาให้ปากคำเพื่อหาสาเหตุ
หนึ่ง สอง ค่าเสียหายยังไงก็เดี๋ยวว่ากันชดใช้กันไป
ครับ โอ้รถใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะอุบัติเหตุนี่นะคะ